คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มีคนสมหวังหลายคนเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเศรษฐีหน้าใหม่กันก็เยอะ
ดาราคนบันเทิงเองที่โชคดีก็มีเยอะแยะอีกเหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยนะโชคดีได้ไป สิบสอง ล้าน
ครับ บางคนได้ไปถึง สามสิบ ล้านเลยเอาไปแสดงความดีใจกับพวกเขากันหน่อยนะคะ
ไล่เรียงกันทีละคนเลยเศรษฐีใหม่รายแรกของเราคือนางสาวสุประภาสีน้ำเงินค่ะ
อายุยี่สิบหกปี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งประจำงวด สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
หมายเลข สามห้าหกห้าหกสี่ ห้าใบค่ะ ได้ไปเหนาะๆสามสิบล้านบาทเลยโอ้โ ห
ครับ สามีของนางสาวสุประภาเล่านะคะว่าภรรยาเนี่ยทำงานอยู่โรงงานคัดไข่
ส่วนตัวเขาดูแลกิจการปั๊มน้ำมันของครอบครัวแล้วก็เป็นลูกจ้างโรงกลึงด้วย
ก่อนวันหวยออกเนี่ยภรรยาบอกว่าฝัน ฝันว่ามีคนมาบอกให้ซื้อลอตเตอรี่ห้าหกสี่ อืม
ก็เลยสั่งพ่อค้าเร่ที่ขี่จักรยานมาขายเนี่ยบอกว่าหาเลขห้าหกสี่ให้หน่อย อ่า
พอประกาศผลรางวัลก็รีบนำลอตเตอรี่มาตรวจดูโอ้โหมันไม่ใช่ถูกแค่สามตัวท้ายนะคะ
มันหกตัว ไงโอ้โหแทบช็อกกันนะ สามตัวหน้ามันก็ถูกเหมือนกัน
รับรางวัลก้อนโตไปเลยนะคะซึ่งเธอก็บอกว่าเดี๋ยวเงินที่ได้มานะ

แล้วก็จะแบ่งบางส่วนมาปรับปรุงและขยายกิจการปั๊มน้ำมันต่อไปค่ะ ครับ
ไปดูกันต่อนะฮะมีผู้ใช้เฟซบุ๊กนะฮะที่ชื่อว่าจินนี่
นี่เขาเป็นสาวไทยไปทำงานอยู่เกาหลีใต้ โพสต์คลิปการถ่ายทอดสดไลฟ์
แสดงความดีใจที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคนนี้ได้ไปสามสิบล้านเหมือนกัน
เพื่อนร่วมงานหลายคนไปร่วมแสดงความยินดีทั้งขอถ่ายรูปกับเศรษฐีใหม่
ขอจับลอตเตอรี่หน่อย เดี๋ยวนะ อย่าให้เขาจับเยอะเดี๋ยวมีลายนิ้วมือเขานะ ขอ แตะหน่อย
ระวัง เออก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะไลฟ์เฟซบุ๊กเนี่ย มีปัญหานะ
คนผู้หญิงคนนี้เขาดวงดีมากแล้วก็ยังมีการโพสต์ขอบคุณบอกว่า
โชคดีเหลือเกินที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ที่เขาถูกหวย
เพราะเธอเนี่ยมีความกระตันอยู่ต่อพ่อแม่ อะยินดีด้วย สามสิบ ล้านนะครับ
ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชม นายวศินบัวเหลาวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ในพื้นที่บ้านปะอาวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
คนนี้ก็เป็นเศรษฐีใหม่แล้วนะคะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี่ไง
ถูกรางวัลรับเละ สิบสอง ล้านบาทค่ะ สองใบได้ไป สิบสอง ล้าน
นายวศินบอกว่าก่อนหน้านี้ฝันฝันอีกแล้ว อืม
ฝันว่าขับรถกระบะของญาติไปเบียดเสาบ้าน ซึ่งรถกระบะเนี่ย ครับ
มีทะเบียนป้ายแดงกไก่สามสองสี่หกอุบลราชธานี
พอตื่นมาปุ๊บก็โทรศัพท์ไปหาแม่ค้าลอตเตอรี่
สั่งซื้อสลากสองใบเอาเลขท้ายหกสี่ก็พอ
แล้วก็ซื้อสลากอีกหนึ่งใบเลขท้ายหกสองด้วย อ้าว
รางวัลที่หนึ่งก็ถูกสองตัวก็ถูก เออ
ไปหมดเลยนะคะเนี่ยโอ้โหเป็นไง
ทำไมคนไทยเขาฝันดีกันจังนะ เออทำไมเขาฝันเก่งอะ
ทำไมก็ฝันตรงจังเลยอะอิจฉาจังเลยนะฮะ
ไปดูที่ปฐุมคุณผู้ชมมีหนุ่มสาวทำงานในโรงงาน
ย่านนวรรณครไปแจ้งลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานหน่อย
คุณตำรวจครับคุณตำรวจขาเนี่ยถูกลอตเตอรี่มา
ได้เงินมาสิบสองล้านขอลงบันทึกประจำวันเอาไว้หน่อยที่
สพครองหลวงเขาซื้อมาสองใบเนอะโดยน้องพลอยนี่หญิงวัยยี่สิบแปดปี
เจ้าของลอตเตอรี่ก็บอกว่าดีใจมากเลย
แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญรวมทั้งให้คุณพ่อให้คุณแม่
พ่อแม่ตัวเองแล้วก็พ่อแม่แฟนด้วยส่วนเธอกับแฟนเนี่ย
จะร่วมกันซื้อบ้านได้หนึ่งหลังหลังจากนี้ก็จะเอาเงินทั้งหมดเนี่ย
ไปทำบุญนะแล้วก็ไปโป๊ะบงโป๊ะบ้านกันไปนะ
ก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับ
คนถูกลอตเตอรี่งวดนี้ไม่ได้มีแต่หนุ่มๆสาวๆนะคะ
ที่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ค่ะนางวันนาแสงมณีวัยห้าสิบเจ็ดปี
เป็นชาวนา กลายเป็นเศรษฐีใหม่ชั่วข้ามคืนแล้วเหมือนกันนะคะ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองใบได้ไปสิบสองล้านบาทค่ะ
นางวันนาบอกว่าซื้อลอตเตอรี่มาจากแม่ค้าที่เดินเลข
ขายหน้าโรงพยาบาลบัวเชษตอนที่กำลังพาหลานที่ป่วยไปพบหมอ
บอกด้วยนะคะว่าตัวเธอมีลูกสามคน ลูกชายสองคนเนี่ย อืม
ทำงานที่เกาหลีใต้ส่วนเธอก็อาศัยอยู่กับลูกสาวและหลาน
เงินรางวัลที่ได้ก็จะเอาไปใช้หนี้ล่ะค่ะแล้วบางส่วนจะแบ่งให้กับลูกหลาน
และเงินที่เหลือก็จะเก็บเอาไว้ใช้กับสามีค่ะ ครับ มาดูคนในวงการบันเทิง
เขาก็ดวงเฮงกันคุณผู้ชมนี่ นี่ใครคุณโป๊ โอ้โห คุณโป๊งเหน่
เหน่งเชิญยิ้มหรือว่าคุณพงศักดิ์โสพักดีเขาก็ดวงเฮงเหมือนกัน
ถูกเลขท้ายสองตัวเลขหกสองรวมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบสามใบอะ ซื้อยังไง
เจ็ดสิบสาม ใบต้อง ทำไมถึงต้องซื้อเลขนี้เขา ซื้อมาเจ็ดสิบสามใบอะ
ทำไมถึงรู้ เออได้เงินไปหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันบาทครับ
คุณโป๊งเหน่งก็เดินทางไปยังจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
เพื่อเข้าไปพบฤษีเนรธาตุพุทธคุณครับพร้อมทั้งจุดทูปบูชากุมารเจ้า
เขาเรียกว่ากุมารทองเจ้าสัวเหงนะฮะให้โชคในครั้งนี้พร้อมกับบอกว่าก่อนหน้านี้นะ
เขาไปนั่งดูน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ไง เออ ตายแล้วมันเห็นชัดขนาดนี้เลย
ไปนั่งดูน้ำตาเทียนเนี่ย แล้วเขาเห็นเลขสองกับสี่ติดกัน มันเห็นชัดเกิน
แล้วยังเห็นเลขสองกับหกลอยมาติดกันอีก เออกระทั่งสุดท้ายที่มาดูเขาก็เห็นน้ำตาเทียน
ลอยมาเกาะกลุ่มกันเป็นหกสอง อ่าแต่เนื่องจากว่าเขาเนี่ยชื่นชอบเลขสองสี่ โอ้เป๊ะเลย
เขาก็ไปหาซื้อเลขนี้มาทั้งหมดในสองร้อยใบรวมทั้งซื้อเลขอื่นด้วยทั้งหกสองสองหก
พอประกาศมาไปถูกหกสองรวมเจ็ดสิบสามใบ ขนาดหักที่ซื้อเลขอื่นที่ไม่ถูกไปก็ยัง กำไร เหนาะๆนะคะ เออ นะ ฮะ อ้าว
คนบันเทิงก็ดวงเฮงเหมือนกัน เอาปิดท้ายกันที่นักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะมนต์สิทธิ์คำสร้อย
นี่ก็ดวงเฮงเหมือนกันเกือบทุกงวดเลยนะ ตอนตอนก่อนออกเขาก็เขาก็ใบ้นะ เออ เออ
ล่าสุดงวดนี้โพสต์ภาพและข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวบอกว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหมายเลขหกสอง
คือวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณมนต์สิทธิ์เขาเพิ่งโพสต์เลขเด็ดผ่านเฟซบุ๊กเก้าหมายเลข

แฟนคลับด้วยบอกว่าต้องใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงนะ
แล้วก็มีหมายเลขหกสองที่ออกตรงเป๊ะกับรางวัลเลขท้ายสองตัวอยู่ด้วย
ชาวเน็ตพากันเรียกมนศิษย์แล้วนะคะว่าปู่มนต์ค่ะ

ตอนนี้แทนที่จะเป็นนักร้องนี่สงสัยจะกลายเป็นของขลังไปแล้วนะ
ทุกคนเรียกว่าปู่มนก็แสดงความยินดีกับทุกคนด้วยแล้วกันนะคะ
นี่คุณผู้ชมก็ส่งคอมเมนต์มาใน Facebook Live นะ ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลนี่มี